พาคุณผู้ชมไปตามความคืบหน้า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม
เรื่องนี้ถ้าจำกันได้มันมีอยู่กรณีหนึ่งบนท้องถนนค่ะ

คุณยายตอนที่กำลังจะเลี้ยว

กระบะคันนี้ก็ทับค่ะ
คือไม่ลงมาดูด้วยแล้วทับไปเลย
คุณยายเนี่ยนะคะคือเสียชีวิตนะคะ ครับ
เนี่ยค่ะก็ตามหาตัวกันค่ะ

เพราะว่าตรงนี้เป็นโรงงานกระเทียมดอง
คนก็เข้าใจว่ากินเหล้ามาก่อนหน้านี้
แล้วก็มาส่งเพื่อนแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นนะคะ
นี่ก็ยังตามหาตัวกันปรากฏว่าคุณผู้ชมค่ะ
คนขับรถกระบะคันนี้ถูกตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะ
แล้วมีการคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยต้องตัดสินใจยกเลิก

เพราะว่าญาติของคุณยายไม่ยอมนะคะ
เนี่ยค่ะเพราะว่าคือไม่ลงมาดูด้วยไม่ช่วยเหลือด้วย
แล้วแถมยังขับรถทับคุณยายแล้วก็หนีไป
นี่ค่ะนี่คือภาพบรรยากาศตอนที่ไปทำแผนนะคะ
คือญาติญาติก็ไม่ยอมอะค่ะนะคะโกรธแค้นนะคะ
จำไว้อะไรคิงอะ
มันแข่งกันเนี่ยป่ะ

นายจ่อลุงทุนนะคะอายุสามสิบสองปีเป็นชาวไทยใหญ่คุณผู้ชมค่ะ
ญาติญาติของคุณยายบัวจันทร์คำจิตแจ่ม
ก็โกรธแค้นแล้วก็อย่างที่เราเห็นแล้วค่ะ
ตุบตับตุบตับนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาหน้าโรงงานกระเทียมดอง
ที่ถนนบ้านสันดรอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ตำรวจเนี่ยไปจับตัวในจ่อซึ่งหนีไปกบดานที่บ้านเกิด

แล้วก็ควบคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพวันนี้เองค่ะ
ท่ามกลางญาติญาติของคุณยายนะคะที่มารอดูแล้วก็มาตะโกนต่อว่า
แล้วอย่างที่เห็นนะคะก็สุดท้ายเขาก็ห้ามไม่ได้นะคะ
หลายคนก็กรูเข้ามาทำร้ายผู้ต้องหาจนต้องรีบนำตัวกลับไปโรงพักนะคะ
จ่อเนี่ยอ้างว่าวันเกิดเหตุดื่มเหล้าแต่ว่าไม่ได้เมา
แล้วก็แวะส่งรุ่นพี่ตรงโรงงานที่เกิดเหตุนี่แหละ
แล้วเขาบอกเขาไม่รู้นะคะว่ากระบะไปเบียดรถมอเตอร์ไซค์
รวมถึงตอนที่ถอยรถทับก็ไม่รู้ด้วย
พอขับออกมาแล้วถึงรู้ว่าเหยียบคนตาย
ชาวบ้านบอกก็ตกใจสติหลุดแล้วก็ตัดสินใจหลบหนีนะคะ
แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในป่าใกล้บ้านที่อำเภอฝาง
สำนึกผิดก็ตัดสินใจเข้ามอบตัวนะคะ
ก็อยากจะขอโทษไปถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ

ตอนจังหวะจังหวะไหนที่เรารู้ว่าทับคุณป้าเข้าไปแล้ว
ตอนที่ผมเขาว่าถ้าคน
ทับคนนะครับแล้วผมก็ขับรถออกไปแล้วผมตกใจครับ
ผิดแล้วครับ รู้สึกผิดมากครับแล้วก็ขอโทษญาติ
อันนี้ฝากขอโทษญาติเขาด้วยใช่ไหมครับ?

แต่ว่าทางญาติของคุณยายเนี่ยก็ไม่เชื่อนะคะ
ว่าไม่ได้เมาแล้วก็ไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้ว่าขับรถชนคุณยายนะคะ
ญาติเขาก็ยังติดใจตรงนี้อยู่ค่ะ